เหนือหนาวแต่ใต้เนี่ยอ่วมเลยเพราะว่าฝนตกหนักทุกวัน
โอ้โหน้ำท่วมในหลายพื้นที่แบบมาไม่ทันกันไม่ทันตั้งตัวคุณผู้ชม
สถานการณ์น้ำท่วมในภาคใต้โดยเฉพาะที่จังหวัดสงขลา

มีพื้นที่ถูกน้ำท่วมเจ็ดอำเภอเดือดร้อนกว่า สี่พัน ครอบครัว
มีผู้เสียชีวิตแล้วด้วยค่ะหนึ่งรายนะคะ
น้ำเนี่ยล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนโดยเฉพาะอำเภอสบาย้อยนี่นะคะ
โอ้โหหนักเลยทีเดียวตามภาพคุณผู้ชม
กำลังพลจากศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง ค่ะ
ลงพื้นที่บ้านแลแบงหมู่หนึ่งตำบลและอำเภอสะบ้าย้อยที่สงขลานี้นะคะ

หมู่บ้านนี้ค่ะถูกน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือน
รวมไปถึงถนนหนทางเข้าหมู่บ้านคุณดูสิมันไม่เห็นถนนแล้ว
สวนยางพาราสวนผลไม้ชาวบ้านโอ้โหท่วมอ่วมกันหลายวันเลยค่ะ
พยพชาวบ้านไปแล้ว ยี่สิบหก ครอบครัวนะคะ รวม หนึ่งร้อยสอง คนค่ะ
ซึ่งบ้านที่ถูกน้ำท่วมนี้นะคะก็ไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ค่ะ
แล้วก็ต้องเร่งขนย้ายเข้าของของชาวบ้าน
ไปอาศัยยังศูนย์พักพิงชั่วคราวกันก่อน
กว่าสถานการณ์น้ำจะกลับเข้าสู่ภาวะปกตินะคะ

เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ประสบภัยน้ำท่วมของอำเภอสบาย้อย
และครั้งนี้ค่ะถูกน้ำท่วมหนักเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ
ภาพรวมสถานการณ์ก็น่าเป็นห่วงตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นเลย
เพราะว่าน้ำมันมาพร้อมกับน้ำป่าด้วยช่วงนี้
แถวนั้นคือโอ้โหภูขงภูเขาแล้วก็ป่าไม้ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์เลยทีเดียว
ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดสงขลาค่ะ
ล่าสุดนี้นะคะมีพื้นที่ถูกน้ำท่วมไปแล้วเจ็ดอำเภอ
ตำบลหนึ่งร้อยสามสิบหกหมู่บ้านค่ะ
รวมแล้วกว่า สี่พันสามร้อยยี่สิบเจ็ด ครอบครัว
ที่อำเภอนาม่อมหัดใหญ่ค่ะ

หัดใหญ่นาทวีบางกล่ำระโนธจนะและเทพาค่ะ
มีผู้เสียชีวิตแล้วด้วยหนึ่งรายที่อำเภอนาม่อมนะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังเร่งลงพื้นที่
เพื่อให้ความช่วยเหลือกันแบบเร่งด่วนเลยนะครับคุณผู้ชม